มีคลิปคลิปหนึ่งอยากให้ดูนะคะ

ใครที่ชอบทานของสุกดิบ

สำหรับคนที่ชอบทานของลักษณะสุกดิบ

ศูนย์ปรสิทธิ์ได้มีการโพสต์คลิปนี้ค่ะ
นี่คือคลิปขณะที่ทำการรักษาผู้ชายคนหนึ่ง
นั่นที่ไตอยู่ในนั้นน่ะ

แล้วนี่ค่ะจังหวะที่ดึงพญาติออกมาจากทางปากของเขา

ขาเข้าเข้าทางปากขาออกก็ออกทางปากแบบนี้นะคะ
ดึงพญาติตัวนี้เป็นพญาติตืดหมูค่ะ
ออกมาจากปากคนไข้รายนี้เป็นผู้ชายอายุสี่สิบแปดปี
พญาตืดหมูคุณเดาสิยาวกี่เซนหรือกี่เมตร

เป็นเมตรห้าเมตรจ้า

เขาถึงไปหาหมอก็บอกว่าเขารู้สึกว่าไม่สบายท้อง
ลักษณะคือท้องอืดมากกว่าสองเดือนแล้ว
ประกอบกับมีภาวะโลหิตจางด้วย
ก็เลยตัดสินใจไปที่โรงพยาบาลนะคะ
คุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ

สำหรับพญาติตืดหมูเนี่ย
พบมากในคนที่ชอบทานอาหารพวกลาบพวกก้อยอาหารสุกดิบรวมถึงเนื้อย่าง
ขาตอนที่เรากินเข้าไปมันไม่ได้เป็นตัวแบบนี้
ถ้ามันมีตัวแบบนี้ไม่มีใครกินหรอกค่ะ

อันตรายนะบางครั้งถึงแก่ชีวิตได้นะคะ ค่ะ